หนูขอขอบคุณพี่เป็กกี้มากเลยนะคะ

และพวกหนูจะสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีของลุงอ้วนและตั้งใจเรียนค่ะ